แต่ว่าสิ่งที่เมื่อวานนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนคอยติดตาม
โดยเฉพาะในขีดเส้นใต้เมืองไทยของเรา
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด
เรื่องของการเปิดเผยค่ารักษาพยาบาล
ค่ายาค่าเวชพันธุ์ของโรงพยาบาลเอกชน
เพราะเมื่อวานนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ก็เชิญผู้แทนโรงพยาบาลเอกชน
ซึ่งจริงมีอยู่ สามร้อยห้าสิบสาม แห่งในพื้นที่ในประเทศไทย
มาพูดคุยกันมาดูเรื่องของประกาศคณะกรรมการกลาง
ด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ ห้าสิบสอง พศสองพันห้า
เพื่อให้เห็นตรงกันว่าควรจะดำเนินการอย่างไร

ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่คุณบุ๊กโปรยไปเมื่อสักครู่
ถ้าดูตอนนี้ใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับ
ต้องก่อติด ต้องติดตาม ต้องไม่ปล่อยครับ
เพราะว่านี่เป็นเรื่องผลประโยชน์ของพวกเรา
เมื่อวานที่อธิบดีกรมการค้าภายใน

ได้เชิญตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนสามร้อยกว่าแห่ง
เพื่อจะมาชี้แจงกันเรื่องแนวทางปฏิบัติ
ให้เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการกลาง

โรงพยาบาลต้องส่งราคาซื้อราคาขายยา
ราคาเวชภัณฑ์ทางการแพทย์
ส่งไปยังกรมการค้าภายในครับ

ส่งไปที่กรมการค้าภายใน

ภายในวันที่สิบสองกรกฎาคมอีกไม่กี่วันนี้แล้ว
โดยเฉพาะยาที่จำหน่ายกันมากที่สุด
เรียกว่าคนไปก็ยานี้ล่ะ
ยาที่ขายดีมากที่สุดจำหน่ายมากที่สุด
ร้อยรายแรกเนี่ยต้องส่งก่อน
ส่วนบรรดาเวชภัณฑ์อีกแปดร้อยหกสิบแปดรายการและค่าบริการการการแพทย์ ห้า
สองพันแปดร้อยหก สองพันแปดร้อย ไม่ใช่ ห้าหมื่น ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก
รายการ ให้แจ้งภายในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสอง

เขาบอกว่าจะนำราคายาจากโรงพยาบาลไปตรวจสอบ
กับบัญชีราคายางของกรมบัญชีกลางนี่นะ

ที่ได้รับจากบริษัทยาและผู้นำเข้ายาด้วย
นี่หน้าที่กรมการค้าภายในนะ
ทีนี้เพื่อจะดูว่าราคาที่โรงพยาบาลส่งมาเนี่ย

แล้วถ้าเป็นราคาปกติอ้าวแล้วไป
แต่ถ้าราคาสูงเกินจริงเอาล่ะ
ทีนี้เขาจะเรียกตัวแทนโรงพยาบาลมา

ถ้ายังไม่ให้ความร่วมมือใช้อำนาจตามกฎหมาย
โทษถึงขั้นจำคุกปรับนะครับ

แต่ว่า ฟังแล้วมัน ฟังแล้วมันมีข้อ มันมีข้อสงสัย
ฟังแล้วมันมีจุดตรงไหนที่จะไม่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนี้
ต้องขอตรวจสอบกับคุณสารีอ๋องสมหวัง
เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ย

เขาทำงานคู่ขนานกันไปคือเขาก่อติดเขาติดตามเขาคอยดู
ว่าที่ออกมานั้นมันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนมีผลในทางปฏิบัติไหม
ตอนนี้คุณสาลีอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสาลีครับ

ฟังแล้วอุ่นใจขึ้นมาไหม
ก็ต้องชมกระทรวงพาณิชย์นะฮะที่เดินหน้าเรื่องนี้ไม่ถอยอย่างน้อยก็ได้ออกประกาศ
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยนะสมมุตินะ
ผมไปถึงโรงพยาบาลผมพบพบหมอ อันนี้หมายถึงว่าไปไม่ต้องแอดมิดนะ
ไปพบหมอหมอตรวจแล้วหมอสั่งยา

แล้วผม ผมควรจะทำยังไงไปตรงไหนที่จะตรวจสอบว่ายาที่หมอสั่งเนี่ยราคาเท่าไหร่
ราคาต้นทุนเท่าไหร่ที่โรงพยาบาลขายให้เราเท่าไหร่ราคาข้างนอกเท่าไหร่
ผมจะได้ตัดสินใจว่าเออถ้าอย่างนั้นผมขอไปซื้อยานอกโรงพยาบาลได้ครับ
เนี่ยไอ้แหล่งแหล่งที่จะทำให้คนไข้ได้รู้เนี่ย มันจะอยู่ตรงไหน
คือต้องต้องเรียนว่า กรณีที่เป็นคนไข้นอกเนี่ย ยังพอมีสิทธิ์ที่จะมีทางเลือก อ่าฮะ
คืออย่างสมมติอาจารย์สุภาพไปหาหมอแล้ว เนี่ยอาจารย์สุภาพตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ย ฮ่าฮ่า
มีหน้าที่ที่จะต้องออกใบสั่งยา แล้วในใบสั่งยาเนี่ยก็ต้องบอกชื่อยา
วิธีการใช้ซึ่งซึ่งอันนี้ พอเขาให้อาจารย์สุภาพแล้วเนี่ย
อาจารย์สุภาพบอกว่าจะขอไปซื้อข้างนอกเนี่ยเนี้ยเป็นสิทธิ์ของอาจารย์สุภาพเลย
ถึงแม้ว่าในราชกิจจาเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ชัดคือเขาไม่ได้เขียนว่าเราสามารถไปซื้อข้างนอกได้
คิดว่าการที่แจ้ง ใบสั่งยาแจ้งราคายาให้เราเนี่ย
ถ้าถ้าตอนนั้นถ้าเราจะตรวจสอบเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปดู เรียกว่าดูราคายาของโรงพยาบาลอื่น
เขาจะมีสถานที่หรือมีคอมพิวเตอร์ตรงไหน
ให้เราตรวจสอบไหมว่าสมมุติสั่งยามาเท่านี้สองอย่างอย่าง

ไม่มีเครื่องมือให้ผู้บริโภค
ยกเว้นผู้บริโภคต้องใช้เครื่องมือของตัวเอง
แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนไข้ในเนี่ย
จะมีความยากลำบากเลย
ในกรณีฉุกเฉินเนี่ย

ใช้บริการอยู่สามแสนและสองแสนกว่า

คนกลุ่มนี้เนี่ยควรคิดค่าบริการในราคาฉุกเฉิน ครับ

แล้วถ้าสมมุติว่าผมเข้าเว็บไซต์เป็นนะผมถือโทรศัพท์ไป
ผมเห็นรายชื่อแล้วค่าหมอเท่านั้นค่าบริการทางการแพทย์เท่านี้
ค่ายาสองตัวตัวละเท่านี้
เอ๊ะผมใช้โทรศัพท์มือถือกดเข้าไปในเว็บไซต์
เพื่อสำรวจราคายาว่าไอ้ราคายาที่เขาให้ผมมาเนี่ย
ต้นทุนยาที่เขาแจ้งไปที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเท่าไหร่
แล้วโรงพยาบาลเนี่ยขายผมเท่าไหร่
ถ้าผมพอใจผมก็บอกเอ้าก็ซื้อซะที่โรงพยาบาลสะดวกดี
แต่ถ้าผมเห็นว่าเอ๊ะมันต่างกันเยอะ

เอ่อดิฉันคิดว่าเป็นเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคเลยที่จะไปซื้อข้างนอกค่ะ
แต่เราต้องรู้ราคายาก่อนไงเราต้องทุราคาต้นทุนก่อนไง
ถูกต้องค่ะก็คือว่านั่นก็
ข้อมูลที่กระทรวงพาณิชย์ได้มาเนี่ยจะต้องเปิดเผยให้กับประชา
ชน เพราะว่าถ้าข้อ

โรงงานเขาควรจะเอาขึ้นเว็บไซต์เพื่อที่จะทำให้ผู้ประโยคมีหลักในการเปรียบ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไงฮะ

ถูก ซึ่งเขาอาจจะร่วมมือ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไงฮะเออ
นั่นน่ะสิ ก็ทำเป็นราคาเดียวเลย
อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไงฮะเออ
กรมการค้าภายในเนี่ยพอได้ราคา
ยาแล้วเนี่ยเอาขึ้นเว็บไซต์เขาควรจะเอา
ขึ้นเว็บไซต์ไหม ถูกต้องฮะเขาควร
เราขึ้นเว็บไซต์เพื่อที่จะทำให้ผู้บริ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไงฮะเออ

ถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไง

ยานี้เป็นประจำแล้ว เราเคย ซื้อ อ่า ใช่สิ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไงฮะเออ

อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบเราจะทราบได้ไงฮะเออ
คำแนะนำสำหรับองค์กรผู้บริโภคเนี่ย

บาลแพงกว่าในร้านขายยาแน่นอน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

คนไข้ในคนไข้แอดมิตร
คนไข้แอดมิตรเนี่ย คุณสาลีแนะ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
อันนี้เนี่ยไม่มีทางเลือกเลยเพราะบางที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

ซึ่งเราคงไม่ได้ไปตรวจสอบก่อน
เราอาจจะตกลงราคากับเขาแต่เราไม่ได้ตรวจสอบ
ว่าอ๋อไอ้ค่ารักษาที่เขาเรียกเราเนี่ย เป็นค่ายากี่บาทค่าหมอกี่บาท
ซึ่งมันมันไม่ได้ผู้บริโภคไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ขนาดนั้น
เขาก็จะแจ้งเราว่าถ้าเราผ่าตัดเนี้ยที่ไม่เร่งด่วนเนี่ย
เราต้องใช้เงินเท่านี้ ซึ่งอันนี้มันมันยากถ้าเป็นคนไข้ในอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถึงคิดว่าสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ควรจะทำเนี่ย
มันควรจะทำ เรียกว่าราคาสูงสุดที่โรงพยาบาลจะคิดเกินนี้ไม่ได้
เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำราคาสูงสุดไว้เนี่ยไม่มีทางที่คุณจะเปรียบเทียบได้เลย
เพราะว่ามันผู้บริโภคเองเมื่อไปใช้บริการคนไข้ในเนี่ยยากมากที่คุณจะเปรียบเทียบ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันมันเรานอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง
แล้วเราบอกว่าเราขอสั่งยาอีกโรงพยาบาลหนึ่งมาใช้เนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง คือเรา ก็เกรงใจหมออะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูก ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ยกเว้นว่าโรงพยาบาลเขาจะ ยืมยากันเองอย่างเงี้ยเขา ทำได้ แต่ว่า คนไข้เนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีราคาสูง
สุด ซึ่งขณะนี้มันก็มีเพดานค่ารักษาพยาบาลในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งถ้าเราไปนอนแบบที่ไม่ฉุกเฉินเนี่ย อันเนี้ยกระทรวงพา ฮะฮะ
ครับเอาอย่างนี้คุณสาลีให้เวลาเขาหน่อย
เราก็มองในแง่ดีนะว่าเอาละหลังจากวันนี้ไป
ถึงวันที่สิบสองได้ราคายามาแล้วต่อไปนี้
มาตรการที่เขาว่าไว้ว่าถ้าไม่ทำตาม
จะเรียกมาพบมาเชิญมาคุยแล้วจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้เวลาเขาหน่อยแล้วคุณสาลีช่วยเฝ้ามองทีว่า
เวลาคนไปแล้วเนี่ยเขามาร้องกับมูลนิธิคุณสาลี
เขาร้องว่ายังไงเขาเจอปัญหาอะไร
คืออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า
ถ้าเราไปใช้บริการ แล้วเราพบว่าแพงเนี่ย
โดยเฉพาะเป็นคนไข้ในเนี่ยอันนี้อย่างที่อาจารย์สุภาพพูดเลย
ก็คือต้องร้องเรียนถ้าคุณไม่ร้องเนี่ยไม่มีวันรู้ว่า
ราคาแพงหรือไม่แพงเหมือนอย่างแล้วก็ให้ใช้หลักแบบนี้นะฮะ
ว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลอย่างเช่นเราท้องเสียเนี่ย
ถ้าเราไปใช้บัตรทองหรือประกันสังคมราชการ
เราจะได้นอนโรงพยาบาลไหม ถ้าเราอาการแบบนี้
เราไม่ได้นอนโรงพยาบาลแล้วเขาจับเราโรงพยาบาล
อันนี้ก็ควรจะเป็นข้อสังเกตว่าเราควรจะร้องเรียนนะ
เราอาจจะได้รับการรักษามากเกินจำ

ครับคุณคุณสาลีก็ทำหน้าที่ไปผมก็มีหน้าที่ร่วมมือกับคุณเสรีคุณสาลี
แล้วเรามาจับมือเดินหน้ากันดูกันเป็นระยะระยะว่า
ได้อยู่ไหมเอาอยู่ไหมได้ผลจริงไหมมันไม่ได้ผลเพราะอะไร
จะได้เข้าไปพูดคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายในด้วยกัน
เรื่องนี้มันต้องเอาให้จบเอาให้เอาให้ถึงที่สุดอะคุณสาลี นะ ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนค่ะแล้ว ก็ ฟ้องคดีเป็นหนี้ต่างๆค่ะ ถูก ถูก ใช่ใช่ใช่ขอบคุณคุณสาลี
แค่นี้ก่อนนะฮะ ครับขอบคุณครับคุณสาลีอ๋องสมหวังเอาเป็นว่า ต้อง มองโลกในแง่ดีฮะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งเราทนกันมานานแล้วต่อสู้กันมานานแล้วขนาดนี้ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
เห็นเป็นรูปธรรมแล้ว ต้องคอยจับตาดูกันต่อ
ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการเปิดเผยทันไหมอาจารย์ อืมครับ
ต้องรอดู มีความหวัง ก็ก็มีความหวังมีความหวัง
เรารอดูมานานแล้วนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวกับประชาชนด้วย ดังนั้นติดตามกันต่อเนื่องนะครับ ค่ะส่วน